จังหวัดชนบุรีครับมีหมอดูไพ่ยี่สิบสี่
ชาวบ้านเขาบอกว่าอาจจะไม่ได้ดูดวงตัวเองเอาไว้นะครับนะครับ
รถมอเตอร์ไซค์ข้ามถนนแล้วก็จังหวะที่มันก็มืดหน่อย
รถกระบะเขามองไม่เห็นวิ่งทางตรงมาก็ชนอย่างจัง
จนทำให้หมอดูรายนี้เสียชีวิตเลยนะครับ
เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่บริเวณจุดยูเทิร์นบริเวณหน้าบริษัทฮอนชวนจำกัดนะครับ
ถนนสายสามหนึ่งสามแปดบ้านบึงบ้านค่ายขาเข้าบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ผู้เสียชีวิตก็คือนางสุนทรีขาวเจริญอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเป็นหมอดูไพ่ยิปซีในตลาดหัวกุญแจครับ
ไปสอบสวนนายเมธาสิทธิ์ฐานาศรีซึ่งเป็นคนขับรถกระบะคู่กรณีก็บอกว่า
เขาก็ขับรถมาไปส่งญาติมาที่ระยองแล้วก็กำลังจะกลับมุ่งหน้าชนบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์อยู่เลนซ้ายนะ
แล้วก็กำลังจะวิ่งขึ้นมาที่เลนขวาเพื่อยูเทิร์นข้ามถนน
จังหวะนั้นเนี่ยรถของผู้ตายเกือบถูกรถยนต์ที่อยู่เลนซ้ายเฉียวชนไปแล้วนะครับ
ก่อนจะบังคับมาเลนขวาเขาเห็นหมดเลยนะ
แล้วเป็นจังหวะที่รถของตัวเขาเองมาพอดีแล้วมาด้วยความเร็ว
เบรกไม่อยู่ก็ชนอย่างจังจนทำให้นางสุนทรีนั้นเสียชีวิตเลยนะครับ
ตำรวจก็บันทึกภาพในจุดเกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนจะเชิญตัวนายเมธาสิทธิ์คนขับกระบะไปสอบสวน
เพื่อไปติดตามเรื่องของสาเหตุที่มันแท้จริงต่อไป
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ